คนละกันคนนี้พี่คลาวเดียค่ะในวัยสี่สิบสามปี
บอกเลยว่าสวยแบบสับแบบนี้เลย
นะคะเหมือนสตาร์ฟไว้เลยเดี๋ยวจะให้ดูรูปนะอันนี้พูดไม่เกินจริง
เป็นฉันฉันโกรธแล้วนะแต่ยังได้อยู่
ล่าสุดค่ะเจอตัวพี่คลาวเดียค่ะก็เลยต้องขอถามเคล็ดลับการดูแลสุขภาพนิดนึง
คราวเดียบอกว่าเน้นเรื่องการดูแลอาหาร
อย่างมื้อเย็นเนี่ยกินไม่เกินสี่โมงเย็น
โอ๊ยพี่หนูปวดไส้เลยอะ โอ้โห สองทุ่มหนูก็หิวอีกแล้วเนี่ยอันนี้เป็นเคล็ดลับสำคัญเลยนะจ๊ะจำไว้จ้าจริงค่ะ
ความเฟิร์มความฟิตเนี่ยก็เริ่มมาให้เห็นเลยคุณผู้ชม
เธอบอกว่าน้ำหนักคือลดไปแปดกิโลเลยนะ
ไม่ได้ลดแบบตุ้มเดียวนะคะมันแบบค่อยลดลงมาเรื่อยอะไรอย่างนี้
จนตอนนี้ค่ะเธอเองก็มั่นใจในหุ่นแบบสุดเลยนะ
คือมีช่วงหนึ่งพี่แกก็จะมีความแบบว่าอวบนิดนึง

ใช่ส่วนความแซ่บของเธอในชุดบิกินี่นะ
รอฉันก่อนเดี๋ยวฉันจะไปทวงบันลังคืน
คุณผู้ชมไปฟังเสียงกันนิดนึงจ้า
เดี๋ยวจะมีไปเดี๋ยวจะมีบิกินี่อีกทีนึง
ซึ่งเป็นบิกินี่ที่ผอมลงกว่าบิกินี่คราวที่แล้ว

ตอนนี้ก็แบบช้อปปิ้งใหญ่เลยค่ะ
แบบเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนไซส์เปลี่ยนไซส์ชุดหมดเลย

นางก็แบบที่รักถ่ายให้หน่อยนะ
แบบนางก็เป็นคนถ่ายให้ถ่ายให้เราก็ลงได้ใช่ไหม

เพราะว่าเวลาไปไหนไปไหนก็นางไม่ค่อยชอบถ่ายรูป

ก็ทูพีชเบา